ทะเลาะกับพันรยาหลังจากนั้นนะคะ
ทะเลาะกันหนักเลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
สุดท้ายไปประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ข้างทางจนเสียชีวิตนะคะ
ภรรยาไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยตั้งข้อสังเกตกับเจ้าหน้าที่นะคะ
บอกว่าทำไมกระเป๋าสตางค์กับบัตรประชาชน
ที่สามีพกอยู่เป็นประจำมันหายไปไหน
แล้วสังเกตที่บริเวณท้ายทอยเนี่ย
ไปเจอบาดแผลคล้ายถูกของมีคมด้วย
มันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือมีใครไล่ฟันมา
เป็นโจรจะปล้นแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพมร้อยเอ็ดเข้าไปตรวจสอบ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนคอนกรีตสายบ้านเหล่ากล้วยป่าม่วง
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด

ใกล้กันพบศพชายสวมเสื้อยืดสีดำ
สภาพศพกระโหลกศีรษะแตกแขนขาหักทั้งสองข้าง
และพบโทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋ากางเกงหนึ่งเครื่อง
แต่ไม่มีเอกสารหลักฐานในตัวเลยนะคะ
จากการสอบสวนชาวบ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าประมาณตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงคล้ายรถล้มดังสนั่นเลย

อ้าวเป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักชนกับต้นไม้
และมีผู้เสียชีวิตนอนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ด้วย
ต่อมานางสาวจารุณีเพชรเกิดอายุยี่สิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
ได้ทราบข่าวนะคะแล้วก็ไม่สามารถติดต่อสามีได้
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามาดูเหตุการณ์ค่ะ

ศพที่เจอคือสามีตัวเองนะคะ
ชื่อว่านายสถาพรปะง้าวอายุยี่สิบสองปี
ทำงานอยู่ที่โครงการชลประธานฝ่ายชีกลางจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเลิกดึกหมายถึงฝ่ายหญิงนะ
เลิกงานดึกกลับบ้านช้าพอมาถึงบ้าน
เกิดการทะเลาะกับสามีเพราะว่าสามีไม่พอใจนะคะ
หลังจากนั้นสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย

แล้วก็ขาดการติดต่อไปจนรุ่งเช้าเลยค่ะ

คือทะเลาะกันค่ะ อ๋อ แล้วคือหนูทำงาน แล้วเขาเขาไม่เข้าใจหนู แล้วเขาก็เบื่อเซ็งเขาบอกอย่างนี้เขาจะออกมามาเล่นกับเพื่อน ยังไงไม่รู้หนูก็ไม่รู้ต่อเพราะหนูก็ไม่ได้โทรหา

เรื่องปกติ

เขาเป็นคนมีเรื่องอะไรกันไม่มีค่ะแล้วเมื่อ

ที่บ้านบอกว่าไม่เห็นขี่ตาม

ยังไงทำไมถึงไม่มาด้วยกัน

ภรรยาตอนที่ไปดูศพในจุดเกิดเหตุ

ว่าดูจากบาดแผลที่ศีรษะของสามีเนี่ย
มันคล้ายกับถูกของมีคมฟัน

เจ้าหน้าที่บอกว่ากระเป๋าสตางค์กับบัตรประชาชน
ที่ปกติแล้วสามีพกติดตัวเป็นประจำ

เธอก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่สอบสวนหาสาเหตุข้อเท็จจริงอีกครั้ง
เดี๋ยวรอผลชันสูตรนะคะสำหรับกรณีนี้